คุณผู้ชมคะย้อนไปเมื่อปีห้าหกค่ะมีคดีจ้างวานฆ่า
นายสุชาติโคตรทุมอดีตประหลัดอบจขอนแก่น
แล้วก็ข่าวด่วนที่มาเมื่อช่วง สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมา
ทางศาลชั้นต้นของศาลจังหวัดขอนแก่นได้ตัดสินประหารชีวิต
นายนวัดต่อเจริญสุขสสขอนแก่นพักเพื่อไทย
ในคดีนี้ที่เป็นผู้ต้องหาจ้างวานฆ่า
แล้วก็ให้ชดใช้ค่าโปรงศพเป็นเงินสามแสนบาท
ส่วนทีมทนายความฝ่ายจำเลยก็มีการยื่นขอประกันตัว
แล้วก็เตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์คำสั่งสารต่อไปค่ะ
โดยช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะศาลจังหวัดขอนแก่น
ได้นัดอ่านคำพิพากษาคดีนายนวัดต่อเจริญศุกร์
สสขอนแก่นเขตเจ็ดพรรคเพื่อไทยเป็นจำเลยก่อ
เป็นจำเลยก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ใช้จ้างวานฆ่านายสุชาติโคตรทุมอดีตประหลัดอบจขอนแก่น
เมื่อ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
สารใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
และมีคำพิพากษาประหารชีวิตนายนวัฒน์
และให้ชดใช้ค่าปลงศพเป็นเงินสามแสนบาท
พลตำรวจตรีไพโรธกุจิรพันธ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
ก็กล่าวว่าในฐานะเจ้าของสำนวน
สมัยที่ดำรงตำแหน่งพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิ
ประจำตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ

เพื่อรับฟังคำสั่งสารสารชั้นต้นของสารจังหวัดขอนแก่น
โดยสารได้พิจารณาตามพยานหลักฐาน
เป็นที่ปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลย
ก็คือสสนวัฒน์ใช้จ้างวานให้บุคคลทั้งสี่
ที่ถูกจับกลุ่มและสารได้ตัดสินไปก่อนหน้านี้
ให้ฆ่านายสุชาติตามวันและเวลาที่เกิดเหตุจริง
ก็มีพยานหลักฐานต่างนะคะที่สอดคล้องต้องกัน
จึงทำให้เห็นถึงมูลเหตุจูงใจในการฆ่า
แล้วก็พยานก็ยังคงยืนยันทั้งพยานบุคคล
นิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ทีนี้เมื่อนำมาประมวลกันแล้วจึงปราศจากข้อสงสัย
สารท่านจึงมีคำตัดสินประหารชีวิตจำเลย
แต่ว่าคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่สิ้นสุด
เพราะว่าฝ่ายจำเลยจะขออุทธรณ์
อย่างไรก็ตามนะคะทั้งคำให้การของผู้ร่วมกระทำความผิด
ที่ตำรวจแล้วก็พนักงานอายการได้สอบไว้
สารท่านได้เชื่อว่าไม่ได้เป็นการปรุงแต่งพยาน
จะมากลับคำในชั้นศาลก็ไม่ได้เป็นเหตุให้เชื่อ
ขณะที่การที่จำเลยสู้ในเรื่องของโทรศัพท์เนี่ย
สารท่านก็พิเคราะห์นะคะว่าไม่น่าที่จะเชื่อ ไม่น่าที่จะเชื่อถือได้

คงต้องรอทีมทนายความอีกครั้งหนึ่งด้วย

ว่าทันทีที่ศาลได้อ่านคำพิพากษาแล้วเสร็จ
ตำรวจศาลก็ได้คุมตัวนายนวัฒน์เนี่ยไปยังห้องควบคุมตัว
ผู้ต้องหาบริเวณชั้นหนึ่งของศาลจังหวัดขอนแก่นทันที
ส่วนทีมทนายความฝ่ายจำเลย
ก็อยู่ในขั้นตอนของการยื่นขอประกันตัว
แล้วก็เตรียมยื่นอุทธรณ์คำสั่งสารต่อไป
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจำได้นายนวัดเนี่ยเคยมีประเด็นแบบนี้
ที่เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนกันยายน
ที่เป็นการวางมวยกันกับนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคาม
เกิดขึ้นในห้องทำงานของหัวหน้าพักเพื่อไทย

ตอนนั้นเนี่ยนายนวัดมีการเอาลูกน้องมารุมทำร้ายนายยุทธพงศ์ในห้องหัวหน้า
แล้วก็ทำให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่งงเป็นไก่ตาแตกเลย
นายยุทธพงศ์ที่โดนทำร้ายก็ได้รับบาดเจ็บ

แต่ท้ายที่สุดก็จบศึกนะคะ
เพราะว่ามีการขอโทษขอโพยกัน
อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงต้นกันยา
แต่ว่าคดีนี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเป็นคดีเมื่อปีห้าหกนะคะ